คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะหลายคนบอกว่า
คุกนี่มันสามารถเปลี่ยนให้คนที่กระทำความผิดสำนึกหรือว่ากลับใจได้จริงไหม
เพราะว่ามีชาวบ้านที่สุรินทร์เขาโพสต์ร้องเรียนบอกว่า
ลูกคนนี้เพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นานนะ

ติดคุกเนี่ยเพราะว่าตียายจนตาย
แล้วก็ติดคุกข้อหาฆ่าคนตายนะคะพ้นโทษออกมาได้สี่เดือนตีหัวแม่เลือดอาบอีกแล้วค่ะ
เนี่ยเขาบอกเป็นบ้าอะไรอะตียายตายยังไม่พอยังมาทำร้ายแม่ผู้มีพระคุณที่เลี้ยงมาอีก
ชาวบ้านต้องพาแม่ย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นนะคะ
คือชาวบ้านก็โพสต์ภาพนี้ค่ะเป็นโพสต์เป็นภาพหญิงวัยชราสภาพเลือดออกท่วมหัวเลยเพราะว่าถูกตีได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่ผู้โพสต์นะคะก็ทราบว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยคือคุณยายทวีเธออายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอศรีนรงค์นะคะถูกลูกชายลูกชายแท้เนี่ยเอาไม้ตีเข้าที่หัวจนเจ็บสาหัสเย็บไปสามเข็ม
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับคุณยายทวีสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยายแกเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่า ลูกลูกฉันเองลูกแท้นี่แหละที่มันตีฉันอะ
ลูกฉันชื่อเสมือนชื่อเล่นคือเดือนอายุสามสิบเก้าปี
ฉันถูกลูกทำร้ายร่างกายมาหลายปีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมมันชอบตีแม่มันจังขนาดหลานหลานก็คือลูกของไอ้เดือนมันอะนะ
ก็ยังเคยถูกมันกระทืบมาสามครั้งจนแม่ทนไม่ไหวเนี่ย
ต้องพาหลานหอบข้าวของย้ายไปนอนบ้านญาติเพื่อความปลอดภัย
ที่ผ่านมาลูกชายแม่มันชอบพูดคนเดียวบ่นคนเดียว
เห็นหน้าแม่ทีไรปรีเข้ามาทำร้ายตลอดคลุ้มคลั่งหนักมาก
ยิ่งพอออกจากคุกมาคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิมอีก ปีมีนาคมปีหกสี่อะ
ถูกสารสั่งจำคุกหนึ่งปีห้าเดือนเพราะว่าเอาไม้ตียายแท้จนเสียชีวิต
โอ้โห ติดน้อยเหมือนกันนะคะ ฆ่ายายแท้ตายติดคุกหนึ่งปีห้าเดือน
พ้นคุกออกมาสี่เดือนก็เอาไม้ตีหัวแม่จนหัวแตกเลือดอาบแบบนี้อีก
แม่บอกทุกวันนี้นะใช้ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้
ไม่รู้วันไหนจะโดนตีวันไหนจะโดนทำร้ายอีกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาตัวลูกชายแม่ไปบำบัดรักษาอะไรก็ได้ให้มันหายคลั่งได้ไหม ยายก็ไม่รู้ เหมือนกันยายก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรยายก็อยู่เฉยๆแบบนี้เวลามันพูดด่าหัวเราะวันแข็งแรงอย่างเดียวยายก็หนีไปอยู่บ้าน เกิดจากอะไร
ถึงเวลาสามสี่โมงยายก็มาหุงข้าวกินยายก็นอนกับหลาน หมายความว่ายายก็นั่งอยู่เฉยๆเขาก็ตีเดินเข้ามาตีเลย เออไม่รู้เหตุการณ์อะไรเลยยายไม่รู้เลยยายกันนี้ไปอยู่บ้านคนอื่นเขา ถึงเวลายายก็กลับมาหุงข้าวหุงน้ำกินก็นอนกับหลานค่ะ ค่ะ
คุณยายว่าอยากให้เอาไปทำรักษามัน
อยู่ได้กับยายก็อยู่แบบ ไม่สบายใจแล้วทุกวันนี้ ยาย หวาดระแวงเนอะ
ว่า ตอนเกิดเหตุเห็นเลยนะว่าเดือนเอาไม้ไผ่ตีหัวแม่
ชาวบ้านก็เลยรีบเข้าไปห้ามแล้วก็พานางทวีไปหาหมอ
ไปแจ้งความที่สพศรีนรงค์แต่ตำรวจยังไม่ได้รับแจ้งความนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงชาวบ้านเขาก็เลยพากันเอาตัวนางทวีเนี่ยย้ายไปอยู่กับลูกสาวอีกคนนึง
ที่บ้านอยู่ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพื่อความปลอดภัย ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาก็จะมาอยู่นะแต่ว่ายัง

ทำไปโดยไม่ได้สติตอนนั้นเขารู้สึกเจ็บรู้สึกปวด
เหมือนมีอะไรมาทิ้มแทงตามร่างกายก็เลยเอาไม้ไผ่ตีหัวแม่ค่ะ
รู้สึกเจ็บตามร่างกายเลยเอาไม้ไผ่ตีหัวแม่นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าเอ้าตัวเองเจ็บแล้วไปตีแม่ทำไม
นี่เรารู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยที่เราไปทำร้ายแม่
เดือนบอกว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรผิด
แม่เป็นคนไม่ดีถ้าแม่เป็นคนดีผมก็จะขอโทษ
เมื่อกี้เคยดื่มเคยกิน บุหรี่อะไร

โทษนี่มันเป็นลักษณะที่ว่า
อืมอืม ถ้าการขอโทษของผมมันเป็นลักษณะว่า เขาเป็นคนดีและผมไปทำอะไรเขาผมขอโทษแล้ว อันนี้ผมยอมรับ อืม พี่อุ๋ยว่าเขาพูดจารู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่องหรอกฮะ คือมันไม่ใช่อันตรายแค่คนในบ้านคนในครอบครัวของเขานะ
คือชาวบ้านก็หวาดระแวงกันหมดอะอย่างเงี้ยจะอยู่กันยังไงอะใช่ไหม
คือเขาบอกเขางงเลยอะการขอโทษต้องเป็นลักษณะที่ว่าเขาเป็นคนดีแล้วผมไปทำอะไรเขา

อะ ทีนี้พอทีมข่าวเรานำเสนอข่าวนี้ไปล่าสุดก็มีเจ้าหน้าที่พมแล้วก็ตัวแทนกระทรวงยุติธรรม
เข้ามาดูแลช่วยเหลือเยียวยาคุณยายทวีแล้วก็หลานชายที่เป็นลูกของในเดือนคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็จะดูแลด้านสวัสดิภาพความเป็นอยู่ให้กับครอบครัวด้านตำรวจสภศรีนรงค์ตอนนี้ก็เข้ามารับตัวในเดือน
ไปให้คุณหมอเนี่ยรักษาก่อนคือไปตรวจสอบก่อนแหละว่าตกลงมีอาการมีป่วยมีอะไรยังไงไหม
หรือว่าหลอนเหล้าหลอนอะไรหรือเปล่าถึงได้ก่อเหตุแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ถ้าป่วยก็ต้องรักษารักษาหายแล้วก็ค่อยนำตัวออกมาดำเนินคดีแต่ถ้าไม่ป่วยก็คือส่งตัวดำเนินคดีเลย
เพราะว่าอันนี้ก็คือทำร้ายร่างกายแล้วแม่แจ้งความไว้แล้ว
จุดสำคัญมันคือสุดท้ายปลายทางอะถ้าเกิดออกจากคุกมารอบนี้เนี่ย แล้วยังเป็นเหมือนเดิมแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านอยู่ในชุมชนเนี่ยยังอยู่กันได้หรือเปล่าต้อง

นั่นน่ะสิเพราะเพิ่งฆ่ายายตายมาเองแล้วตีหัวแม่อีกแล้วถ้าเกิดรู้สึกเจ็บตัวขึ้นมาอีกจะไปตีใครอะทีเนี้ยฝากตำรวจด้วยนะคะ